ส่วนโควิดโควิดเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องของคุณแตงโมนะ
เอามือไก่หน้าผากมันเกินครึ่งแสนไปแล้วครับ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ หกหมื่นห้าพัน สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
แต่บางจังหวัดอย่างขอนแก่นแม้เขาจะประกาศว่าห้ามขายเหล้า

โอ้โหนี่อะไรครับพี่เบิร์ต
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ภาพย้อนหลังใช่ไหม

อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
พี่บุ๊คเอามือจับปุ้ยไว้หน่อยเดี๋ยวปุ้ยมันขยับ

แต่นี่คือนักท่องราตรีชายหญิงครับ

ผับแห่งหนึ่งที่อำเภอพลขอนแก่นฮะ
ไม่สนใจเลยประกาศจังหวัดขอนแก่น
ท่านผู้ว่าสมศักดิ์ท่านประกาศออกมานะฮะ
ประกาศระบุชัดเจนบอกไม่อนุญาตให้จำหน่าย
และห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอลทุกชนิด
ในร้านอาหารทุกพื้นที่ทั้งยี่สิบหกอำเภอ
เพื่อเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิดสิบเก้า
คลิปนี้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียเลยครับ

เวลาต่อมาพันธบรวจเอกถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์

นำกำลังตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบผับดังกล่าว
พบว่ามีนายชายังกูลอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็ลักลอบเปิดและจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จริง
เขายอมรับจึงโดนแจ้งข้อหาฝ่าฝืนประกาศจังหวัดขอนแก่น
ส่วนคนโพสต์คลิปคือนายธีรวัตรอายุสามสิบสองปี
ถูกแจ้งข้อหาด้วยกันนะครับเพราะเอาหน้ามาโผล่แล้วเต้นให้ดูด้วย
ข้อหาดื่มสุราในร้านฝ่าฝืนประกาศจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะอย่าหาทำนะคะ